สวัสดีค่ะ หนูชื่อกนกกรนามสกุลกุลทีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนิวอายุ สิบสี่ ปี อยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคนค่ะ
มีหนูแล้วก็แม่ชื่อติ๋มอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
แม่ป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วก็ความดันค่ะ
คือแม่เขาจะปวดขาปวดพวกเข่าแล้วก็ตรงข้อเท้าอะค่ะ

แล้วก็โรคความดันนี่แม่เขาก็จะเวียนหัวบ่อย
จะมีพี่สาวแล้วก็หนูอะค่ะต้องคอยเฝ้าแม่ด้วย
เผื่อแม่เขาเป็นลมอะไรอย่างนี้ค่ะเขาจะเป็นบ่อยมาก
คนต่อไปเป็นพี่สาวของหนูค่ะเป็นฝาแฝดกัน

พี่นุ่นกับพี่นิ้งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ มีลูกสองคนค่ะ
ชื่อน้องเน็กอายุห้าเดือนแล้วก็น้องเฮงเฮงอายุหนึ่งเดือนกว่าๆค่ะ
ชีวิตของหนูพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่หนูอายุแปดเดือนค่ะ
แม่ก็เลยต้องส่งเสียลูกส่งลูกเรียนทั้งหมดสี่คนค่ะ
ตอนนั้นลำบากมากๆค่ะเพราะว่าแม่ทำงานคนเดียวแล้วก็ลูกเรียนตั้งสี่คนค่ะ
น้องนิวเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง เป็นเด็กที่รักครอบครัวมาก

มีอยู่วันหนึ่งมีคนมาบอกว่า มีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ที่ข้างๆบ้าน
เจ้าของเขาบอกว่าให้แม่ทำอะไรก็ได้ดูแลที่เขาไปด้วย
ไปกู้เงินที่ชุมชนมาสี่หมื่นมาลงทุนปลูกมะลิ หนึ่งพัน ต้น
ปลูกได้สักประมาณสี่ปีค่ะ
เจ้าของเขาก็บอกว่าให้เคลียร์พื้นที่ให้เขาหน่อย
เพราะว่าเขาได้ขายที่ตรงนี้แล้วภายในหนึ่งเดือนค่ะ
ให้ถอนต้นมะลิแล้วเคลียร์พื้นที่เขาที่
เพราะนั้นก็รู้สึกแย่มากเลย
รู้สึกเหมือนกับว่าถอนส่วนหนึ่งของจิตใจเราออกไปด้วยค่ะ
วินาทีที่ดึงคือเหมือนดึงดวงใจเราออกจากจากใจเราไปส่วนหนึ่งเลยค่ะ

แล้ววันหนึ่งเขาต้องเราต้องมาทำร้ายเขาเองเรา เรารู้สึกแย่ในจิตใจมาก
ถอนด้วยตัวเราเองถอนด้วยมือที่เรา เราปลูกเขาขึ้นมาเองอะ
หลังจากที่ถอนมะลิ ชีวิตก็แย่ลงค่ะ
เพราะว่ารายได้ของเราอยู่ตรงมะลิสวน
ตอนนั้นชีวิตหนักสุดคือข้าวก็ไม่มีหุงนะ
เงินที่จะไปซื้อข้าวก็ไม่มี

เปิดวันแรกเขาได้เงินมาเขาก็มาให้แม่
มองลูกแล้วรู้สึกจากใจที่ท้อท้อ
ไม่รู้จะไปทางไหนก็ยังรู้สึกว่า
ลูกยังเป็นกำลังใจให้เราได้เยอะ

เคยร้องตั้งแต่ตีห้าไปถึงสิบโมง
แล้วก็ร้องตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปถึงสองทุ่ม
น้องร้องได้ประมาณสองร้อยกว่าเพลง
ตอนนั้นร้องหนักมากๆค่ะคือ
รู้ตัวว่าทำอย่างนี้แล้วได้เงิน
ก็อยากจะได้เงินมาประทังชีวิตตัวเองแล้วก็ครอบครัว
มีอยู่วันหนึ่งหนูรู้สึกปวดตรงเนี้ยค่ะ
ปวดแบบปวดมากอะค่ะไม่เหมือนปวดหัว
ก็เลยบอกแม่แม่ก็เลยพาไปหาหมอ
คุณหมอบอกว่าเป็นหลอดเลือดดำผิดปกติที่ใบหน้าค่ะ
โรคนี้เป็นหนึ่งในล้านค่ะ
มีอาการปวดมากๆเวลาหนูใช้แรงดันเวลาร้องเพลงอะค่ะ

ร้องเพลงอยู่ดีก็ต้องหยุดเลยค่ะ
เพราะว่ามันปวดมากเราทนไม่ไหวจริงๆ
การร้องเพลงนี้มันเหมือนเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตหนู

ที่หนูจะทำสิ่งที่หนูรักเนี่ยหนูต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดค่ะ
หนูก็ต้องยอมค่ะเพราะว่าหนูอยากทำ
หนูอยากได้เงินให้แม่แล้วก็ให้ครอบครัวค่ะ

กินยาแก้ปวดเพราะว่าไม่มียาอะไรที่ จะรักษาให้หายได้
ต้องกินยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาเฉยๆค่ะ
อยากจะบอกว่าแม่รักหนูมาก

หนูเป็นเด็กดีให้หนูรักษาความดี
ความดีที่หนูมีอยู่ทุกวันนี้ ให้รักษาไปให้ตลอด
เพราะความดีมันจะคอยคุ้มครองลูกอยู่เสมอ

สมกับที่เป็นแก้วตาดวงใจ
สมกับที่เป็นคนสู้ชีวิตให้แม่

มีชีวิตได้ทุกวันนี้เพราะหนู
หนูไม่เคยกลัวความเจ็บปวดที่หนูจะได้รับ
หนูขอแค่ว่าให้แม่หนูให้ครอบครัวหนูมีกิน
ให้ทุกคนสู้ต่อไปค่ะ
อยากบอกแม่ว่า รักแม่ว่า
หนูสัญญาว่าหนูจะดูแลแม่ต่อไปค่ะ

สาวน้อยผู้ต้องต่อสู้กับความจน
และต้องทนอยู่กับความเจ็บปวด

สวัสดีครับ

เลยครับ ตัวเล็กจังเลยอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย

คุณแม่ติ๋มทางด้านล่างสวัสดีครับ

นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกันก่อน

ให้น้องนิวแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้าน
ดูรายการของเราอยู่ว่าเราชื่ออะไร

ยังไงก็คราวหน้ามาเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็แม่ด้วยนะคะ อ่านะ
เป็นกำลังใจด้วยนะคะเพราะว่า
ดูในภาพชีวิตแล้วนะคะคุณผู้ชมเห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ
เวลาใครบอกว่ามีที่จะปลูกอะไรก็ปลูกเลยไม่มีสัญญิงสัญญา
อย่าไปลงแรงลงเงินนะคะคุณผู้ชมที่ของเขายังไงก็เป็นที่ของเขานะคะ
ว่ากันไม่ได้ในยามที่เขาจะเอาคืนหรือขายได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครอบครัวน้องนิวเนี่ยบอกได้เลยว่า หมดทุนค่ะ
หมดตัวค่ะคุณผู้ชมนะยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยค่ะ
นะครับมาติดตามกันได้ในคราวหน้านะครับมาเชียร์น้องได้นะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนพร้อมกับนักสู้ชีวิตน้องนิวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

เริ่มร้องเพลงเลยก็ตั้งแต่เจ็ดขวบค่ะ เงินเราก็อยากได้อยากช่วยคุณแม่
แต่ทุกครั้งที่เปล่งเสียงเลยมันเจ็บปวดเหลือเกิน

ได้เงินมาจุนเจือช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือคุณแม่ค่ะ
สองก็คือใจเรารักค่ะ

ในขณะที่ร้องยังไม่ทันจบเพลงเลยเขาเป็นไข้
กลับบ้านก็นึกว่าเดี๋ยวก็คงจะหายไข้
แต่จริงแล้วเปล่าหน้าเขาจะบวมไปซีกหนึ่งเลย
ทำไมต้องเป็นเรา
เพราะว่าโรคนี้ไม่ได้ มีกันหลายคนอย่างนี้ค่ะ
หนึ่งในล้านเลยไหม ใช่ค่ะประมาณนั้น
เวลาหมอบอกว่านิวนิวต้องหยุดร้องเพลงอาการนี้ถึงจะดีขึ้น
ณตอนนั้นในใจนิวตอบคุณหมอไปว่าไงลูก
ในใจคือหนูทำไม่ได้